ดาวสนับสนุนให้เลิกบุหรี่ เพราะวันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาเจอคุณผู้ชมในวันงดสูบบุหรี่โรค
วันงดสูบบุหรี่โลก อยากให้เลิกจริงๆอะโดยเฉพาะช่วงฟ้าฝนเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะคุณไม่มีที่จะสูบบุหรี่หรอกเพราะฝนมันตกเต็มไปหมดแล้ว
ไปยืนสูบบุหรี่กลางฝนเป็นไงบุหรี่ดับหยอกหยอกแต่อยากให้เลิกจริงนะ
ฝนเยอะช่วงนี้ก็เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมประจำฤดูค่ะ
พัดพาเอาความชื้นเข้าไปแล้วไปเจอกับนี่ตรงนี้ยอมความกดอากาศต่ำบวกกัน
กลายเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทยเน้นพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
และถามว่าพายุมาวายังจะมาอีกไหมหลายคนอยากได้คำตอบดิฉันก็ตอบทุกๆวันนี่แหละค่ะ
มาวาไม่มาแล้วค่ะตอนนี้อยู่มหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์
ทิศทางของเขาก็จะขึ้นไปด้านบนไม่มาประเทศไทยแล้วนะคะย้ำแบบนี้นะคะ
ฝนวันนี้เป็นยังไงบ้างช่วงเช้าเช้าฝนยังไม่เกิดเพราะว่าฝนเกาะตัวในทะเลนะคะ
อ่าวไทยและอันดามันตรงนี้แต่หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะ
ยกพลขึ้นบกเลยภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพื้นที่ริมชาย
ฝั่งของภาคตะวันออกระยองจันตราตรงนี้รวมถึงภาคใต้ ช็อกทั้งภาคเลยค่ะ
ระมัดระวังอันตรายจากฝนด้วยนะคะและฝนที่เกิดขึ้นแบบนี้
ทำให้คลื่นในทะเลอันดามันยังคงสูงอยู่เลยนะสูงได้มากกว่าสามเมตรและเป็นคลื่นที่ค่อนข้างประชิดฝั่งด้วยตรงนี้
เรือเล็กคุณงดออกจากฝั่งก่อนนะคะ อุณหภูมิเป็นแบบไหนอุณหภูมิจุดที่มีฝนอากาศค่อนข้างดีค่ะ
แต่ถ้าจุดที่ไม่มีฝนเช่นภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือร้อนจัดไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวรอฝนมาคลายร้อนกันค่ะ